อุ้งอิง อุ้งอิงนำทัพเพื่อไทยชูปากท้องขอโค้นเผด็จการ
เมื่อวานนี้ไปที่อดีตเมืองหลวงของเสื้อแดงไปที่จังหวัดอุดรธานี
เตรียมตัวที่จะเลือกตั้งกันอายุถึงหรือยังเลือกตั้ง
ไม่ไว้วางใจเป็นการทั่วไปแล้วแบบลงมติใช่ไหมยอม
ใช่ไหม โอ้โหอันนี้ก็น่าจับตานะ

ยอมไม่ยอมจะผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวเราว่ากัน
แต่ย้อนไปดูคุณอุ้งอิ๊งก่อนขึ้นเวทีประกาศแบบนี้เลย
เราต้องการจะสู้ศึกเลือกตั้งอีกครั้งเมื่อถึงเวลา

สิบสี่ ล้านเสียงของไทยรักไทยสมัยก่อน มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งเพื่อกับเพื่อไทย
นี่ครับนางสาวแพทองทานชินวัฒน์นะครับ
ในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะ
ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนจะขอทวงคืนสิบสี่ล้านเสียง

ชิงเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในสมัยหน้า
นางสาวแพทองทานเนี่ยยังกล่าวบนเวทีอีกนะครับ

เธอบอกเธอย้อนดูไปแล้วน้ำตาจะไหล

ตั้งแต่โอ้โหชื่อเดิมด้วยนะ

พลังประชาชนแล้วก็มาเป็นเพื่อไทย

เรียบ เรียบ ทุกพรรค เรียบนี่คือ

แล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าพักการเมืองอื่น

เธอบอกเธอวางเป้าไว้สองเรื่องหนึ่ง
การสร้างการมีส่วนร่วมการทำงานของคนทุกเจเนอเรชั่น

ด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม
แล้วก็จะต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
ระบอบเผด็จการต้องหมดไปนะฮะส่วนในอนาค